เอาไปดูต่อกันที่ยุคนี้สมัยนี้
ถ้าจะต้องขอพรเนี่ยอย่างหนึ่งเลยคงต้องขอพรเรื่องสุขภาพ
รวมไปถึงเรื่องการไม่มีหนี้เป็นลาบอันประเสริฐจริงค่ะ
อย่างคู่นี้นะคะพี่เจี๊ยบพิจิตรากับพี่บอยเนี่ยหลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าเขาเคยเจอมรสุมชีวิตอยู่ช่วงนึง
หลักห้าสิบล้านเลยทีเดียวนะคะ

กับคู่รักมาราทอนเจี๊ยบพิจิตราแล้วก็บอยพีชแมคเกอร์
เขาเพิ่งผ่านการครบรอบหนึ่งปีวันแต่งงานไปหมาด
เจี๊ยบยืนยันว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ
ตอนนี้ก็รักกันเหมือนเดิมช่วยกันหาเงินเหมือนเดิม
แล้วก็ประกาศข่าวดีค่ะให้หายใจโล่งกันหน่อย
ตอนนี้หนี้สินก้อนโตห้าสิบล้านบาทเคลียร์หมดแล้ว

ระยะเวลาห้าปีค่ะหลังจากนี้เธอบอกว่า
เดี๋ยวหาเงินสร้างเรือนหอต่อแล้วกัน
ซึ่งคุณสามีก็ตั้งใจเนรมิตให้ได้ตามที่ฝันเอาไว้

ส่วนเรื่องทายาทคู่นี้เขาก็ไม่ได้ถอดใจนะคะ

ถ้าลูกไม่มาพร้อมจะใช้ชีวิตตอนแก่ด้วยกัน

จริงก็ได้บ้านกลับมา

แล้วก็ในในนี้ส่วนส่วนไฟไหม้ก็แทบจะไม่มีแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ดีค่ะได้จัดสรรอะไรที่เป็นของเรา
เราปล่อยตามธรรมชาตินะคะ
เพราะว่าปรึกษาคุณหมอแล้วไปตรวจแล้ว

คือปกติอย่างทุกวันนี้ค่ะบางคนสี่สิบสองก็ยังมีลูกกันอยู่เลย
เพราะฉะนั้นจริงเจี๊ยบคุยกับคุณบอยประมาณสองปีอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าพระเจ้าจะให้ก็คงมา
แต่ถ้าพระเจ้าคิดว่าเราอยู่กันสองคนแล้วแบบ มันเป็นคู่พระพรแล้วแบบนี้
เราก็เราก็คิดว่าเราก็มีความสุขแล้วอะค่ะ
หนี้หมดแล้วไม่มีเรื่องเครียดแล้วมีเวลาเยอะนะคะ